แล้วแบบชวนเพื่อนวงการบันเทิงมาร่วมสนุกในหลายต่อหลายคลิป
แต่มาคลิปหนึ่งคุณผู้ชมหลายคนบอกว่าเฮ้ยพี่นุ้ยต้องเผลาแล้วนะ
เบาแล้วก็ระวังตัวเองกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยอยากจะอัพสกิลไงการขึ้นไปบนโลกลี
พี่นุ้ยขึ้นไปเต้นเนี่ยคุณผู้ชมคลิปนี้เลยแล้วคือมันมีความหวาดเสียวตรงท้ายคลิป
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะโอ้โหเขาบอกว่าพลีชีพมากค่ะ
เย้

โอ้โหยายนุ้ยต้องระวังนะเนี่ย
ภาพสโลให้แล้วนะคุณผู้ชมแต่คือมันหวาดเสียวจริงนะดีไหมขา แตก ใจหาย
เดชบุญสกิลทรงตัวบนส้นสูง
ยังมีอยู่ถือว่าโชคดีที่ข้อเท้าไม่พลิกคุณผู้ชม

ก็ถือว่ายังโชคดีที่ไม่เจ็บตัวนะคะ
คอนเทนต์สนุกได้แฟนรอชมแต่ว่าถ้าหวาดเสียวแบบนี้แฟนเป็นห่วงค่ะ
แต่ก็เข้าใจนะศิลปินอย่างคุณกระแตหรือว่าคุณนุ้ยเองก็ต้องการสร้างความสนุกสนานให้กับแฟน
แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะแฟนเป็นห่วงเนาะ